ทีนี้เมื่อวานนี้ที่พี่เบิร์ตเล่าไปตอน สิบเอ็ด โมงใช่ไหม
ฝั่งก้าวไกลเขาแถลงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที

พอจบข่าวเที่ยงปั๊บบ่ายโมงครึ่ง
ทางฝั่งเพื่อไทยก็แถลงบ้าง
ทดลองทดสอบระบบแล้วก็ใช้งานครั้งแรก
ดูฝั่งก้าวไกลแถลงไปพร้อมกัน
บ่ายโมงครึ่งเพื่อไทยนั่งโต๊ะเลยค่ะ
เรียงกันสามคนมีทั้งคุณหมอชนน่านนะคะหัวหน้าพัก
มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยมองจากจออยู่ฝั่งซ้าย
รองหัวหน้าพักแล้วก็คุณประเสริฐจันทรรงทองเลขา
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยที่ฝั่งเพื่อไทยแถลงจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ สิบห้า นาที
คุณหมอชนน่านเนี่ยนะคะก็แถลงขอบคุณที่ทางก้าวไกลเนี่ยส่งมอบภารกิจตั้งรัฐบาลให้
แล้วเพื่อไทยก็เห็นว่าภายใต้ข้อตกลงของ แปด พรรคการเมือง
ที่สามารถรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสอง เสียง มีเงื่อนไขสำคัญ
ที่ทำให้สมาชิกรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบ
เรื่องอะไรล่ะ มาตรา ร้อยสิบสอง ไง ก็เลยส่งผลให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ตรงนี้แหละคุณผู้ชมทำให้ต้องมาพูดคุยกันใหม่
แล้วสิ่งที่จะต้องเร่งดำเนินการเร่งทำตอนนี้
ก็คือหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมให้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนะคะเพื่อไทยก็จะไปขอเสียงสนับสนุน
จากทั้งทางฝั่งสวทางฝั่งพรรคการเมืองอื่นเพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
คือเอาง่ายแหละจะทำทุกหนทางแหละให้ได้เสียงเพิ่มขึ้น
อันนี้ที่หมอชนน่านพูดจริงมันก็อยู่ในเอกสารที่มีการแถลงของพรรคออกมานะคะ
ส่วนทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักบอกว่า
จุดเริ่มต้นจะมาเริ่มคุยกันถึงปัญหา
ให้ทุกคนเห็นตรงกันว่าเพราะอะไรล่ะถึงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ถ้าเกิดว่าปัญหามันคือเรื่องของมาตรา๑๑๒
ต้องถามทางก้าวไกลนะว่าจะทำยังไงที่จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลง
แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอื่นด้วยอันนี้ต้องถามแปดพัก
ว่าจะหาทางออกในเรื่องนั้นยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดยังยืนยันจะจับมือกันแค่แปดพัก
มันก็ยังไม่สามารถไปถึงฝั่งได้คุณอ้วนภูมิธรรมบอกแบบนี้อืม
ยืนยันด้วยนะคะว่าภารกิจของพักเนี่ย
ที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือต้องรีบผ่านปัญหาต่างให้ได้
และผมคิดว่าคุณอ้วนบอกแบบนี้
กรกฎาคมนี้คือน่าจะจบน่าจะได้นายก
ดังนั้นหลังจากนี้คุณผู้ชมเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เอง
วันใช่ไหมพี่เบิร์ตดังนั้นต้องเริ่มคุยกับสวอย่างเป็นทางการแล้ว
รวมถึงเรื่องพักการเมืองอื่นด้วย

เราจำเป็นต้องตั้งรัฐบาลให้ได้
เพราะฉะนั้นการตั้งรัฐบาลจึงต้องดูเงื่อนไขต่าง
ก็พยายามจะฝากเงื่อนไขนั้นไปให้ได้มากที่สุด
ถ้าเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องถามพักเก้าไกลว่า
ในกราบที่เราจะไปต่อแล้วก็เป็นรัฐบาลให้ได้
ปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่เป็นปัญหาถ้าเกี่ยวข้องกับพักไหน
นั้นก็ต้องตอบว่าจะขี้คายยังไง
วันนี้โจทย์เปลี่ยนเราก็คงต้องทำหน้าที่ใหม่
คราวที่แล้วเราไม่ได้ทำหน้าที่หาเสียงให้พักเพื่อไทย
เราทำหน้าที่หาเสียงให้กับแปดพักการเมือง

หาเสียงให้กับพักเก้าไกรในฐานะที่เป็นแกนนำ
พอวันนี้โจทย์เปลี่ยนเราก็คงต้องคุยใหม่นะครับ
แต่ว่าก็จากวันนี้เรายืนยันได้ว่าเราจะเริ่มต้นแล้วครับเริ่มต้นคุยคุยอย่างเป็นทางการ
ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวาน เมื่อเย็น แต่คุณผู้ชมเชื่อไหม ที่จบการแถลงข่าวตั้งแต่แปดพรรคไปที่คุณผู้ชมดูตอนเย็นน่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรขยับคุณผู้ชมครับ นี่เราปู อืม ค่ะ ครับ ครับ เออจริงค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีต่อไปเรื่อยต่อไป เรื่อยว่าเมื่อคืนนี้มันเกิดขึ้นอะไรบ้าง ใช่

หน้าตารัฐบาลใหม่จะเป็นยังไง
คนที่จะเป็นนายกน่าจะคือใคร
คุณผู้ชมดูไปนะดูทีละขยักขยักขยักให้เข้าใจแบบนี้
คิดซะว่านะครับวันนี้วันเสาร์ทบทวนว่าไอ้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับวิวัฒนาการการการเมือง

ใครดูแถลงแปดพรรคเมื่อวานนี้ จบไปแล้วปิดทีวีเข้านอน เออ
บอกเลยว่าพลวัตทางการเมืองมันเคลื่อนไปทุกนาที
ทุกนาทีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อคุณผู้ชมนะครับค่ะ